ดูความคืบหน้าหลังจากที่ภรรยาหึงโหดสามี
ตามไปซุ่มดูสามวันดูซิไปอยู่กับกิ๊กคนไหน
พอไปเจอภาพบาดตาบาดใจทนไม่ได้

อยู่กับกิ๊กพอดีเอาปืนที่พกมาด้วยยิงกิ๊ก
เสียชีวิตส่วนสามีบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายก็ถูกจับได้
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าหลังก่อเหตุก็ไปนั่งดื่มเบียร์รอเลย

เมื่อวานนี้ตำรวจสพเขลานครควบคุมตัวนางประพาใจดีอายุห้าสิบห้าปี
เป็นผู้ต้องหายิงนางทิติชดาตันบุตรอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นกิ๊กของสามีเสียชีวิต
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงนายอนุวัฒน์ใจดีอายุห้าสิบเจ็ดปี

ไปนั่งดื่มเบียรอให้ตำรวจไปจับ
เมื่อวานตำรวจนำตัวผู้ต้องหา
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณหน้ามร้านขายเสื้อผ้ามือสอง
ซึ่งเป็นร้านของกิ๊กสาวของสามีนี่แหละครับ
ข้างวัดนากลมใต้นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ที่เกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่ทำแผนชี้จุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็ว
ป้องกันเหตุวุ่นวายการรุมประชาธรรมต่างนะครับ
ก่อนจะมีการนำตัวกลับไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าคือคนในพื้นที่ไม่มีใครตอบว่าผู้ก่อเหตุ
ไม่มีใครต่อว่าภรรยาเพราะรู้กิติศัพท์ของของฝ่ายสามีนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เมืองต้นทางด้านของนางประพาก็เป็นภรรยาของนายอนุวัฒน์คนเจ็บ
ให้การบอกว่าเนี่ยก็วางแผนก่อเหตุมานานแล้วล่ะ
หลังสะสมความคับแค้นใจมานานกว่าหนึ่งปี
พอทราบว่าสามีแอบไปคบหากับผู้ตายทำงานอยู่ที่ร้านขายของเนี่ยนะฮะ
ที่ผ่านมาก็พยายามพูดคุยกันเจรจากันหลายครั้งเพื่อให้เลิกคบกันได้ไหม
เพราะว่าเกิดปัญหาทางการเงินส่วนใหญ่เนี่ยเงินเดือนของสามี
ไม่เอามาให้เมียนะเอาไปให้ผู้ตาย เอาไปเลี้ยงกิ๊ก เอาไปเลี้ยงกิ๊ก
จนสุดท้ายครอบครัวเนี่ยเดือดร้อน นะฮะไม่มีเงิน
ส่วนปืนเป็นของใครก็เป็นของสามี นะรู้ว่าเก็บที่ไหนก็เลยไปเอามาแล้วก็ไปยิงนะครับ
ด้านเจ้าของร้านค้าแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุเล่าแบบนี้
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยไปซื้อของที่ร้านประมาณสองครั้งแล้วเคยมาปรับทุกข์ว่าเนี่ย
สามีนอกใจทำยังไงดีกำลังตามหาอยู่กำลังตามดูอยู่ว่าไปหาใคร
ไปอยู่กับผู้หญิงคนไหนโดยนำปืนพกติดตัวมาด้วยแล้วโชว์ให้คนขายของดูด้วยว่าเนี่ย
ฉันมีปืน ฉันพกปืนมาตามหาสามีด้วย ก็เลยปัดมือออกบอกว่าเก็บเถอะ
อย่าปืนลั่นฉันกลัว พร้อมทั้งปลอบว่าอย่าไปทำนะอย่าอย่าทำเขาเลย
นะพูดกันดีจากนั้นประมาณสักชั่วโมงกว่า
ก็เกิดเหตุขึ้นมาเลยค่ะนะครับขณะที่แม่ของผู้ตายยืนยัน
ลูกสาวของฉันไม่ได้ไปคบกับสามีของคนก่อเหตุ
ไม่ได้ไปคบกับนายอนุวัฒน์คนเจ็บ
แต่ว่านายอนุวัฒน์พยายามมาตีสนิทพยายามเข้าหา

เมื่อรู้ว่ามีครอบครัวอยู่แล้วก็พยายามบอก
บอกว่าให้ฝ่ายชายอย่าไปคบกับลูกของเธอ
เพราะมีเมียอยู่แล้วไงคือแม่รู้
ห้าม คือแม่ของผู้ตายห้าม ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกันนะฮะ บอกอย่ามายุ่งกับลูกแม่นะ
โดยที่ไม่มีเหตุอันควรและพกพาอาวุธปืน
ไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะ
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อันนี้ที่เราคุยกันเมื่อวานว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักที่มันเกิดขึ้นกับคนหลายคน

จริงมันมีทางออกอีกมากมายที่เราควรจะแก้ปัญหามัน
เดินออกมา ยาก เจ็บแต่จบค่ะ